ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นครนายกก่อนนะฮะ
มีรถเก๋งป้ายแดงคันหนึ่งเนี่ย
พุ่งชนจักรยานยนต์ของสองตายายนะฮะ

เพราะว่าคนขับรถก็ยอมรับว่า

ใช่แล้วดูตามภาพเหมือนกับว่าโอ้โห

ผู้ที่เสียชีวิตสองศพเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสายบ้านนาวัดตาอิน
่งหน้าวัดตะอินตำบลศรีกระอาง
อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะครับ

สุดท้ายแล้วเสียชีวิตนะฮะ
สองศพนี้นะครับมีในสวงศรีสาคอน
อายุแปดสิบสองปีนะครับ
ตอนที่ถูกชนเข้าไปเนี่ย

อยู่ข้างรถเก๋งคันที่มาชน
มีแผลแตกที่หน้าผากด้วยนะครับ

ช่วยกันปั๊มหัวใจนะ

แต่ว่าสุดท้ายก็เสียชีวิตนะฮะ

ห่างไปสิบเมตรนะครับ
มีร่างของนางละอศรีสาคอน

นางละออายุเจ็ดสิบสองปี
มีแผลที่ขาซ้ายนะฮะ
ขาซ้ายหักแผลเปิด

ตอนนั้นก็ช่วยกันปั๊มหัวใจเหมือนกัน

สามีภรรยาเสียชีวิตทั้งคู่นะครับ

คันนี้ฮะของทางผู้ที่เสียชีวิตที่ขี่กันมา
ถูกชนจากทางด้านหลังของรถ
ชิ้นส่วนรถกระจายเต็มพื้นถนนไปหมด
มีปิ่นโตมีกระติกน้ำ
ของผู้ตายที่เขาเตรียมมาเป็นอาหารกลางวัน
ตอนที่นำมากันเนี่ยนะฮะ

นี่ฮะปิ่นโตกระติกน้ำ

ในที่เกิดเหตุมีรถยนต์สีขาวป้ายแดงนะฮะ
หมายเลขทะเบียนวแหวนเจ็ดเก้าเก้าห้ากรุงเทพมหานคร

ตรงฝั่งคนขับเนี่ยเสียหาย
เพราะว่าเป็นจุดที่พุ่งชนเข้าไปนะครับ
กระจกหน้ารถฝั่งคนขับก็แตกนะครับ

เนื่องจากผู้ที่ขี่จักรยานยนต์มาแล้วถูกชนเนี่ย
ร่างของเขากระเด็นขึ้นมาถึงกระจกหน้ารถด้วยนะครับ

คนขับรถเป็นผู้หญิงนะครับ
เป็นหญิงอายุยี่สิบสี่ปี

ยืนรอให้การกับตำรวจ

หลังจากเกิดเหตุชนกันเข้าไปแล้ว
คนที่ขับรถที่เป็นผู้หญิงรีบลงมาจากรถแล้วก็มาดูสองตายายนะครับ
พร้อมกับกล่าวขอโทษสองตายายอยู่ตลอดเวลา
แต่สุดท้ายแล้วสองตายายก็เสียชีวิตนะครับ
ลูกสาวของผู้ตายชื่อนางพิมอำพรอายุห้าสิบหกปี
หลังจากได้รับแจ้งเหตุก็รีบเดินทางมาที่จุดเกิดเหตุนะครับ
เธอก็โมโหแล้วก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็ยืนยันว่าตอนเกิดเหตุเนี่ย ได้ฟังจากชาวโบ้งชาวบ้านบอกแล้วคนที่เห็นเหตุการณ์
ยืนยันว่าพ่อของเธอที่เป็นคนขี่จักรยานยนต์แล้วแม่ซ้อนท้ายมาเนี่ย
ขี่จักรยานยนต์ข้ามเลนไปแล้วนะฮะข้ามไปแล้วนะครับ
แต่รถเก๋งเนี่ยพุ่งเข้ามาชนนะครับจนกระเด็นแบบกระจัดกระจายแล้วก็เสียชีวิตทั้งพ่อแล้วก็แม่
ตอนที่ชนเนี่ยเขาเขามากับใครยังไงอะพี่ ครับพี่ เขาก็มาทางตรงเนี่ย แล้วเขาก็เลี้ยวไปแล้วผู้หญิงคนนั้นมาตามหลัง ค่ะ เป็นลูกค่ะ ครับ ป้าป้าเป็นลูกใช่ไหม ตอนนั้นเขากำลังจะไปไหนอะ
เขาก็มาแผงไม้เนี่ย เขาทำงานอยู่ที่แผงไม้ ทำคือทำ บ้านใกล้ตรงนี้เยอะไหมครับ
คือว่าเขามาจากเส้นไหนครับมอเตอร์ไซค์ มาทางตรงเหมือนกัน
ตรงจากบ้านนาขึ้นศรีกะอาง อ๋อกำลังจะเข้าที่ทำงานแห่งไม้
เขาข้ามมาแล้วไม่ใช่ กำลังจะเข้า คือข้ามมาแล้ว ค่ะ ค่ะ อ๋อ ครับครับ อืม ได้ครับ อย่าบอกตัดหน้านะ คุยดีๆนะถ้าคุยดีๆจบถ้าคุยไม่ดีไม่จบด้วยได้ครับคุณป้า
ตัดหน้ารถเก่งแล้วถูกชน เดี๋ยวดูภาพจากกล้องหน้ารถเก๋งคันที่ไปชนนะครับทุกผู้ชมครับ

เพื่อที่ของหน้ารถจะได้ไม่บัง
ตรงนี้ฮะ ที่ลูกสาวผู้ตาย

แต่พ่อกับแม่เนี่ยขี่จักรยานยนต์
ข้ามฝั่งที่รถเก่งวิ่งมาเนี่ย

จักรยานยนต์ข้ามฝั่งมาขนาดนี้เนี่ย

พอมาถึงจุดนี้ปุ๊บแล้วออกมาแล้วเจอเลย

ชะลออ่าหรือเหยียบเบรกครับอืม

เขาพยายามที่จะอธิบายว่าพ่อกับแม่เขา
ไม่ได้ขี่จักรยานยนต์ตัดหน้ารถเก่งแล้วถูกชน
ซึ่งในมุมของคนขับรถยนต์คันนี้

นะฮะ หญิงสาววัยยี่สิบสี่ปีคนนี้ชื่อนางสาวพรพันธ์ศรีมาศ
ซึ่งก็รอเจ้าหน้าที่อยู่ในที่เกิดเหตุ

เธอบอกว่าเธอยอมรับว่าเธอขับรถมาด้วยความเร็ว

แต่ยอมรับว่าตอนนั้นเบรกไม่ทันจริง
ริง คือหนูขับมาจากไกลทางนู้นเลยค่ะแล้วพี่เขาอะกำลังโค้งแต่หนูเบรกไม่อยู่เบรกยังไงก็เบรกไม่อยู่เพราะว่าคือมัน
มีรอยเบรกไหมคะเนี่ย มีรอยเบรกไหมมีแต่รอยมอเตอร์ไซค์ถูกชนเขาข้ามฝั่งมาแล้ว แล้วเขากำลังโค้งเข้ามาอีกฝั่งนึงแล้วหนูเบรกแต่เหยียบไม่อยู่ก็เลยชน

เขาก็บอกว่าเขาเบรกไม่อยู่จริง
นี่นะคะเขาก็ไม่ได้ปฏิเสธความรับผิดชอบอะไร
คุณระวีการแก้ววิจิตรนักข่าวของเรา

พร้อมกับอาสามูลนิธิร่วมกับตันอยู่
ก็บอกว่าถนนที่เกิดเหตุตรงนี้ค่ะ

ร่องรอยการเฉียวชนยังมีอยู่เลยนะคะหลายจุดนะคะ
อาสามูลนิธิร่มกระตันยูบอกว่า

ห่างกันประมาณ เจ็ดถึงแปด เมตรนะคะ
ส่วนรถจักรยานยนต์กระเด็นไปอีกทางหนึ่งเลย
แล้วชีพจรของทั้งคู่อ่อนลงเรื่อย

พยายามจะช่วยชีวิตอยู่ครึ่งชั่วโมงอะค่ะแต่ไม่เป็นผล
ชีพจรอ่อนลงเรื่อยๆนะครับ
แล้วก็ประสานที่รอพอบ้านนา
ให้ มาปฏิบัติหน้าที่ร่วม
แต่ว่าคุณลุงได้เสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
คุณป้านี่คือพอกระแทกลงที่โต๊ะขายสินค้าเขาเนอะ
ก็ไม่มีชีพจรเลยครับ
ใช้เครื่องมือทางการแพทย์ตรวจสอบแล้ว
แล้วก็ทำการคำชีพจรดูแล้วนะครับ
ก็ไม่มีชีพจรสัญญาณชีพเช่นกันครับ

แต่ว่าเกิดอุบัติเหตุบ่อยมากครับ

จากวัดอินประชารามหมู่ที่หนึ่งหมู่ที่สอง
ตำบลศรีกะอางจะเกิดเหตุบ่อยมากครับ

ถ้านับศพก็ประมาณเป็นร้อยศพแล้วครับ

ใช่กู้ภัยเขาบอกเลยส่วนใหญ่ทางตรงนี่แหละ
เกิดอุบัติเหตุบ่อยเพราะว่ารถจะขับเร็ว

ใช่ คนที่มาคงแบบตรงแบบ

พอขับเร็วแล้วก็พอเจอเหตุสุดวิสัย
เหตุฉุกเฉินบางทีตัดสินใจไม่ทัน

นางจรินทิพย์สันเสริญอายุสี่สิบเจ็ดปี

ผู้เสียชีวิตทั้งคู่มีอาชีพรับเพาะกล้าไม้

ก็ได้ค่าแรงวันละสามร้อยบาท
ทุกๆวันทั้งคู่จะขี่รถจักรยานยนต์หิ้วปิ่นโตมากินข้าวเช้าที่แปลงปลูกทุกวัน ตอนเกิดเหตุค่ะตัวนางจรินทิพย์บอกว่าตัวเธอกำลังรดน้ำต้นไม้ เธอหันหน้าออกถนนสังเกตเห็นว่าสามีภรรยาคู่นี้ตายายคู่นี้ค่ะก็ขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยกันซ้อนกันมากำลังชะลอรถ
แล้วก็เห็นรถยนต์คู่กรณีขับมาเร็วมากนะคะ
เธอก็ตะโกนบอกนะคะตะโกนบอกว่ารถอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่ารถยนต์ก็พุ่งชนรถจักรยานยนต์แบบเต็มเลยอะ
ร่างของตายายทั้งคู่ก็กระเด็นลอยกันไปคนละทิศคนละทาง
แล้วร่างก็ตกกระแทกพื้นเธอบอกเธอเห็นกับตา
เห็นเต็มเลยอะเธอบอกเธอตกใจมากสะเทือนใจมากรีบวิ่งไปดู
แต่คนขับรถคู่กรณีก็ไม่ได้หลบหนีไปไหน
แล้วก็ได้ยินว่าเขาพูดขอโทษอยู่ตลอดเวลาค่ะ
ขอโทษขอโทษกล่าวคำขอโทษกับตายายคู่นี้อยู่ตลอด
คำแรกที่ได้ยินคำแรกที่ได้ยินเขาลงมาไหว้คนเจ็บ
ขอโทษหนูไม่ได้ตั้งใจหนูขับรถมาไวอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาแม่แม่พี่
เมื่อวานนี้แกซื้อขนมตะโก้เผือกพี่ไปกล่องนึง

ทำไมไม่มาขายตอนกลางวัน

ทำไมไม่ทำแต่เช้าเราก็ตั้งใจว่าทำแต่เช้าแล้วไปให้แก

คือเหมือนอยากให้แกเป็นครูอยากเรียนรู้อะไรนั่นแหละ
ก็สงสารไงเพราะว่าไม่คิดเนอะยังคุยเล่นกันอยู่

ตอนเกิดเหตุได้ยินเสียงดังมากนะคะ
ตอนแรกไม่คิดว่าเป็นรถชนคน
คิดว่าใครขับรถชนสุนัข
พอวิ่งไปดูโอ้โหเจอร่างตายายนอนหมดสติ

รถเร็วมากค่ะชาวบ้านบอกส่วนใหญ่จะขับกันเร็ว
ก่อนหน้านี้มีชาวบ้านถูกรถชนเสียชีวิตตอนกลางคืน
แล้วก็หาคู่กรณีไม่เจอด้วยซ้ำชนปุ๊บหนีเลย

ติดตั้งไฟฟ้าส่องสว่างให้หน่อย
หรือติดกล้องวงจรปิดให้หน่อย
เพราะว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยจริงตรงจุดนี้
คนข้างหน้านะนะผู้หญิงนะที่นอนอยู่ข้างหน้าน่ะ ลอยมา ลอยแบบลอย อ่ามาล้มตรงแผงแล้วก็ช่วงที่ ฉันย่างไก่อยู่ ลอยมาเลย แล้วก็มาล้มตรงแผง

วิ่งไปดูตอนแรกเขายังไม่สิ้นใจ

ก็จะไปไฟจะไป

บางทีรถเขาจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรอย่างนี้ไม่ค่อยชะลอ

จะแซงไปเลยบางทีคนอยู่ข้างถนนเนี่ยรถข้างถนนอะไรบางทีไม่เห็น
ชนเลยที่ก็รูดไปเลยอย่างนี้ประจำ
ตอนนี้ศพของคุณตาสวงแล้วก็คุณยายละออ
ลูกนำมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดอินประชาที่นครนายกนะฮะ
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าแล้วครับ
ทั้งครอบครัวญาติญาติ เพื่อนบ้านชาวบ้านก็มา ร่วมพิธีกันนะครับ
ส่วนหญิงสาววัยยี่สิบสี่ปีคนขับรถที่ชนคุณตาคุณยายเสียชีวิต
วันนี้ก็มาร่วมเคารพศพนะฮะนำพวงหลีดมามอบให้ด้วย
แล้วก็มอบเงินช่วยเหลือเบื้องต้นจำนวนหนึ่งด้วย
ได้คุยกับลูกกับญาติญาตินะฮะเกี่ยวกับการแสดงความรับผิดชอบต่อกันนะครับ
โดยเธอก็บอกกับเราอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
พร้อมจะชดใช้ทุกสิ่งทุกอย่างเท่าที่จะทำได้นะ
เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วทางบ้านเธอเองก็ไม่ได้มีฐานะ
อะไรเท่าไหร่นัก คืออ้อพร้อมที่จะช่วยเยียวยาทางผู้เสียชีวิตเต็มที่เลยค่ะ
ช่วยช่วยเหลืออะไรได้อ้อก็พร้อมที่จะช่วยเนาะ แต่ ค่ะ

ก็ไม่ได้ดีค่ะเราก็ เต็มที่เท่าที่เราช่วย อะไรนะคะ ส่วนส่วนเรื่องที่เกิดขึ้น อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ

เพราะว่าเราก็ไม่ได้อยากให้มันเกิดขึ้น
พบ้านนาจะเรียกคนขับรถคู่กรณี
แล้วก็ทางฝั่งญาติยาดของผู้ตายทั้งสองศพมาพูดคุยกันอีกครั้งนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องการเยียวยาชดใช้ค่าเสียหาย
ส่วนเรื่องการแจ้งข้อหาก็ต้องแจ้งข้อหากันตามหลักของกฎหมายกันต่อไปนะฮะ
เรื่องของการขับรถประมาทเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตอะไรนะฮะ
แต่ว่าคนขับเขาไม่ได้หลบหนีนะครับ
ลูกสาวกับญาติของผู้เสียชีวิตวันนี้ก็คุยตกลงกับคู่กรณีแล้วนะครับ
ทางฝั่งญาติของคุณตาคุณยายบอกว่าก็พอใจในระดับหนึ่ง
ทางฝั่งของคนที่ขับรถชนเขารับปากว่าจะชดใช้เยียวยาให้นะครับ
สพบ้านนา บอกว่า คนขับ คู่กรณีกับผู้เสียชีวิตเนี่ย
เดี๋ยวต้องดูรายละเอียดอะไรอีกครั้งหนึ่งนะฮะในการที่จะเรียกมาคุยกันต่อไป